ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะ
เพราะว่าเขาได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเงยหน้าขึ้นไปดู
ก็ปรากฏว่าเป็นผู้ชายกับผู้หญิงทะเลาะกันนะคะแต่ว่าคนที่เป็นฝ่ายลงไม้ลงมือเนี่ยคือผู้หญิงค่ะ
ผู้ชายเนี่ยไม่ทำอะไรเลยค่ะสุภาพมากค่ะ
คุณตั้มค่ะเป็นคนที่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้นะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ย่านเหม่งจ๋ายถนนประชาอุทิศที่วังทองหลาง
แล้วก็จะเห็นผู้ชายกับผู้หญิง ทะเลาะอะไรกันก็ไม่ทราบนะคะ ฮะ
แต่ฝ่ายที่ลงไม้ลงมือเห็นไหมคะก็คือฝ่ายหญิง
คุณตั้มก็เล่าให้ทีมข่าวฟังนะคะ
คือผู้หญิงเนี่ยจะลงไม้ลงมือคือสองคนนี้คาดว่าน่าจะเป็นแฟนกันนะคะ
แต่ผู้ชายก็ไม่สู้เลยทั้งกอดทั้งพยายามอธิบาย
แล้วก็มีจังหวะที่เราเห็นเหมือนกันก็คือมีก้มกราบผู้หญิงด้วย
ผู้หญิงยังไม่หยุดนะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะประมาณสามนาที
แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปนะคะผู้ชายก็เดินตาม
คุณตั้มบอกคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเนี่ยคือผู้หญิงนะคะ
ส่วนผู้ชายเนี่ยเดินตามตอนเห็นเหตุการณ์เนี่ยคุณตั้มบอก
เธอร้องไห้เลยนะคะสงสารและชื่นชม
ในความเป็น สุภาพบุรุษของผู้ชายในคลิปค่ะ
ไม่ทำอะไรเลย ผมก็เลยเออคงแบบลงไว้แบบเป็นแบบว่าวิทยาแบบให้คนได้ดูว่าเออผมผมน้ำตาไหลแหละ ทะเลาะกันอยู่นานไหมครับ นานมากเลย อะก็ยังไม่มีใครรู้นะคะว่าตกลงสองคนนี้เขามีที่มาที่ไปอะไรยังไงก็ไม่มีใครรู้ลึกๆนะคะเพราะรู้เท่าที่เราเห็นในคลิปเท่านั้นเองแต่ว่าในโลกออนไลน์ก็แสดงความคิดเห็นกันหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ ครับ